จากถนนพิษณุโลกบริเวณพื้นที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับทุกผู้ชมครับที่ถนนรัชดำเนินนอกหน้ากระทรวงศึกษาธิการอยู่ฝั่งตรงข้ามทำเนียบรัฐบาลมีผู้ชุมนุมไปปักหลักอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะครับ ผู้สื่อข่าวของเราครับคุณวิรยุทธ์ปราณีนะครับ จะรายงานเข้ามานะครับคุณวิรยุทธ์ครับ ค่ะ ครับ สวัสดีครับ ครับคุณวิรยุทธ์อยู่จุดไหนครับตอนนี้ ตอนนี้ผมอยู่หน้ากระทรวงศึกษาธิการนะครับ อยู่ตรงข้ามกับประตูห้าของทำเนียบรัฐบาลครับผม
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับสถานการณ์แล้วก็บรรยากาศณตรงนั้น จริงๆบรรยากาศตอนนี้นะตรงจุดนี้นะครับเป็นไปอย่างเรียบง่ายครับไม่มีความวุ่นวายใดๆแต่ว่า ทางผู้ชุมนุมนั้นได้มีการนำตะแกรงเหล็กมาตั้งแล้วก็นำเวทีมาตั้งนะครับคาดว่าน่าจะเป็นเวทีปราศรัยจุดหนึ่งนะครับขณะเดียวกันก็มีการตั้งเต็นท์ปูเสือนะครับ
บริเวณโดยรอบทำเนียบรัฐบาลนะคะเอ๊ะเขาจะแยกเวทีกันหรือยังไงคะคุณวีรยุทธ์คะ ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นน่าจะมีการแยกนะครับเพราะว่าอย่างอย่างน้อยก็จะได้มีการกระจายเสียงไปอย่างทั่วถึงกับผู้ชุมนุมนะครับค่ะ
เนื่องด้วยมีกลุ่มแนวร่วมที่มาร่วมชุมนุมกับกลุ่มคณะราษฎรหก
หลายกลุ่มเหมือนกันนะคะเขาแยกกลุ่มไหมคะ
ว่ากลุ่มที่ไปอยู่ที่บริเวณกระทรวงศึกษาธิการเป็นกลุ่มไหนยังไง
หรือว่าเขาไม่ได้แยกแยกกลุ่มหรือว่ามารวมกันแค่แยกเวทีกัน
จริงจากการสังเกตเบื้องต้นก็เห็นว่ามีหลายกลุ่มนะครับ
อย่างเช่นกลุ่มคนเสื้อแดงแล้วก็กลุ่มเยาวชนปลดแอบ
ก็มาอยู่รวมกันแต่ว่าการปลาใสหรือว่าการชุมนุม
ก็มีการรวมกันอยู่ครับไม่มีการแยกกันแต่อย่างใดครับครับ
ครับ มีกลุ่มผู้ที่เขามาแสดงความจงรักภักดีสวมใส่เสื้อสีเหลืองนี่
ไม่ได้ใกล้กันใช่ไหมฮะหรือว่าเขาอยู่คนละคนละจุดคนละฝั่ง
จริงต้องเรียนให้ทราบนะครับ

ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยว เราจะคุณวิรยุทธ์ครับยังได้ยินไหมครับนะคะ
ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราเราจะตรวจสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ นะคะ